อย่างต่ำและเยอะสุดเจ็ดชั่วโมงต่อวัน เขาบอกว่าการซ้อมของน้องเมย์เนี่ยไม่แตกต่างกันจากการซ้อมของเหล่าบรรดานักกีฬาจีน
ซึ่งถือว่าเป็นชาติมหาอำนาจของการแข่งขันแบตมินตันเลยนะครับ
ติดตามรายงานได้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
เมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมืออันดับหนึ่งของโลก
มีกำหนดตารางการฝึกซ้อมวันละสามรอบ
ช่วงปิดภาคเรียนซ้อม เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน
ช่วงเปิดภาคเรียนซ้อม หก ชั่วโมงต่อวัน
ซึ่งรอบเวลาที่แตกต่างกันจัดให้สอดคล้องกับตารางเรียนหนังสือ
เมื่อเจาะลึกลงรายละเอียดการฝึกซ้อม
ภาคเช้าส่วนใหญ่เน้นการเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา
เช่นการเล่นเวทเทรนนิ่งสร้างกล้ามเนื้อ การปั่นจักรยานสปินนิ่ง
เพิ่มความจุปอด เพื่อความทนทานของระบบไหลเวียนโลหิตและการหายใจ
ที่ทำให้ร่างกายเมรัชนกมีความแข็งแกร่ง

ไม่ว่าการแข่งขันจะยืดเยื้อยาวนานแค่ไหน

เมย์ยังต้องทบทวนทักษะขั้นพื้นฐาน

ก็ฝึกย้ำๆต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาที
ก่อนที่จะเปลี่ยนไปทบทวนเทคนิคอื่น
ซึ่งโค้ชเป้พัฒพลเงินศรีศุกร์
ผู้ฝึกสอนเมรัชนกเปิดเผยว่า

จะออกแบบล่วงหน้าทุกๆ สาม เดือน
ซึ่งจะเน้นการฝึกฝนด้านใดเป็นพิเศษ
จะขึ้นอยู่กับการประเมินผลงานภาพรวมของเมย์

เรื่องหน้าไม้นะฮะเรื่องจังหวะในการตี
รวมถึงรูปแบบเกมในการแข่งขัน
อย่างเช่นเมื่อตกเป็นฝ่ายรับมันต้องทำยังไง
ตกเป็นฝ่ายลุกเมื่อเป็นฝ่ายลุกต้องทำยังไง
รวมถึงการแก้ไขต่างๆที่เกิดขึ้นในเกม
โดยที่เราจะวิเคราะห์จากการที่เราไปแข่ง
แล้วมาประมวลผลว่าช่วงนี้เมย์ขาดอะไร

เราก็จะมาเติมจุดที่ขาดแล้วจะมาเสริมให้ดียิ่งขึ้น

ในการที่จะออกลูกขนไก่ไปให้ฝั่งตรงข้าม
ซึ่งบางครั้งเนี่ยถามว่าทำไมเมย์ถึงช
นะเขาสองเซตสองเซตสองเซตนี่คือสาเหตุหนึ่ง
มันทำให้บางทีเนี่ยเมย์ save กำลัง

คือเมย์รู้เลยว่าตีกับคนนี้ตีกับคนนี้
ตีกับมุติตีกับคนนี้เมย์รู้เลยว่าต้องตียังไง

ซึ่งซึ่งเราแค่คุมสติคุมสมาธิ

จังหวะการขึ้นไม้หรือสเต็ปขา
ให้เขาอยู่ในพื้นฐานที่ถูกต้องแค่นั้นเอง

เหมือนรู้ว่าตีกับคนนี้ต้องเล่นอย่างนี้

ที่โค้ชเป้ค้นพบคือการฝึกด้านสภาพจิตใจ

โค้ชเป้ให้เมย์ปฏิบัติกรรมฐาน
ก่อนนอนเป็นเวลา สิบห้า นาที
และก่อนแข่งขันทุกครั้งเป็นเวลา สิบห้า นาที
เป็นการยกระดับจากการทำสมาธิ
ให้จิตเกิดความตั้งใจที่แน่วแน่ในการแข่งขัน
ด้วยจิตที่เป็นกุศลมองโลกในแง่ดี

มันเกี่ยวกับจิตใจเมย์เมื่อบางทีเมย์เมย์คิดไม่ออก

มันทำให้ร่างกายมันเหมือนช็อตไปดื้อ
ที่แบบบางทีเขาจะล้มไม่นอนหรือทำทำท่าสะง้อสะแงะ

ไม่ใช่ร่างกายเมย์แต่เป็นจิตใจเมย์มากกว่า
แต่พอเมื่อเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ย

แบบว่า เขาเล่นมาสามทัวร์นาเมนต์ติด แต่เขาก็ยังเล่นได้ ในระหว่างเกมเนี่ยก็อยากจะให้เขาคิดว่าเมื่อ
แต้มยังไม่จบการแข่งขันเราต้องมีสมาธิตลอดเวลา
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราตามหลังคู่ต่อสู้ ก็จะให้เขาคิดว่าอย่าไปสนใจคะแนนที่คู่ต่อสู้นำเราอย่าไปสนว่าเขานำสิบเจ็ดเราเขาสิบเจ็ดเราสิบอย่าไปมองว่าเขาสิบเจ็ดแล้วแต่มองว่าตอนนี้เราสิบ
ทำยังไงให้เราถึงยี่สิบเอ็ดก่อนเขา เมรัชนกกรำศึกหนัก สาม รายการในรอบ สาม สัปดาห์นะคะ
จึงทำให้การซ้อมนั้นปรับลดจากวันละสามรอบ
เหลือวันละสองรอบเป็นการชั่วคราวค่ะ
ที่เมืองอู่ฮั่นสาธารณรัฐประชาชนจีน
ซึ่งเมรัชนกจะเดินทางวันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายนนี้ค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน